คือหลายคนบอกว่าไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้นเร็วมาก

บางทีเราไม่รู้ว่าจะติดตามทางช่องทางไหน
สิ่งที่สะดวกที่สุดก็คือโลกโซเชียลมีเดีย
คนทั้งถ่ายรูปถ่ายคลิปไลฟ์

เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไทยรัฐนิวโชว์รวบรวมคลิป
รวมถึงภาพที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลมาให้ได้ติดตามกันนะคะ
ไปดูคลิปแรกกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็เป็นคลิปที่ตำรวจสามนายนี่แหละค่ะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิช่วยกันเข็นรถเก๋งที่ฝ่าน้ำท่วมสูง
แล้วก็จอดเสียเครื่องยนต์ดับนะคะ
ไม่สามารถที่จะวิ่งต่อได้จุดนี้เนี่ยเป็นถนนรัชดาภิเษกค่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงเส้นรัชดา
ขาเข้าจากรัชดาลาดพร้าวน้ำยังท่วมสูงนะคะ

มีคนเข้ามาชื่นชมการทำงานของตำรวจรวมถึงอาสาสมัคร
ที่เข้ามาช่วยเหลือประชาชนจำนวนมากนะคะ

คลิปนี้ก็ถูกพูดถึงมากเช่นเดียวกันนะคะ

มันผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำแล้วก็เลยเกลื่อนเต็มถนนแบบนี้
บริเวณนี้อยู่แถวซอยสุขุมวิทสี่สิบสองนะคะ
หลายคนก็บอกว่านี่แหละสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมหนัก
ก็เพราะว่าคนมักง่ายทิ้งขยะไม่ถูกที่ถูกทาง
มันไปอุดตันการระบายน้ำก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ

เราต้องรวมกันไม่ทิ้งขยะแบบนี้

นอกจากน้ำท่วมกรุงเทพครั้งนี้เนี่ย
เมื่อช่วงเช้าไม่เพียงแค่มนุษย์หรือคนเดือดร้อนคุณผู้ชม

งูเหลือมยาวสี่เมตรเนี่ยหนีน้ำขึ้นมาบนถนนพระหลโยธิน
อย่างที่เห็นออกจากไล่กันจับแบบนี้แหละครับนะฮะ
ขึ้นมาที่บริเวณหน้าสวนจตุจักรพลเมืองดีชื่อคุณอิตเนี่ย
ขี่รถผ่านมาก็ช่วยกันจับใส่ถุง
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของกรทมนำไปปล่อยตามธรรมชาติต่อไป

เจอเป็นหนึ่งคนที่ประสบภาวะวิกฤตเหมือนกัน
คือขับรถออกมาจากบ้านตั้งแต่หกโมงกว่าเลยคุณ
แล้วสะพานที่ข้ามแยกตรงเส้นพระรามเก้า
จะข้ามแยกพระรามเก้าไปลงหน้าบทแม่พระ
ใช้การไม่ได้คนเขาถอยรถลงมาจากสะพานเลยนะ
แล้วที่ฉันผ่านเส้นรัชดาปรากฏว่าเส้นรัชดาก็ท่วมหนัก
ต้องจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วตัดสินใจนั่งรถเมย์มาลงสุธิศาลนะคุณ
ต่อรถมอเตอร์ไซค์ถึงแยกสุธิศาลตรงเส้นวิภาวดี

นี่แหละค่ะ เดินลุยน้ำอันนี้อีกหนึ่งคนค่ะ
ใช่คุณสืบสกุลช่วงเช้าติดอยู่บนทางยกระดับดอนเมืองโทเว
เพราะว่าน้ำข้างล่างท่วมสูงเหลือเกิน
ก็รายงานสดกันบนโทเวย์เลยนะคะ

คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมรายงานอยู่บนโทเวย์นะฮะ

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้รถเล็กลงนะครับ
เพราะว่าด้านล่างเนี่ยน้ำท่วมดูสภาพน้ำด้านล่างนะครับ
สภาพน้ำด้านล่างก็ไม่สามารถที่จะไปไหนกันได้แล้วนะครับ
รถติดมากแล้วมีการกันรถไว้นะครับ
รถบางส่วนเสียอยู่กลางถนน
ด้านล่างตรงจากแยกห้าแยกลาดพร้าวนะครับเส้นวิภาวดี
ตอนนี้อยู่หน้าทางด้านของ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ
ยังมีผู้ที่รถติดอยู่บนนี้นะครับแล้วก็ต้องจอดรถทิ้งกันไว้

มาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว ยังไม่ได้ลงเลยครับ ครับผม ยังครับ
เขาห้ามลงนะฮะใช่ของพี่รถเล็กเหรอครับครับผมรถตู้ครับ
รถตู้โอ้รถตู้ยังลงไม่ได้จะไปไหนครับเนี่ย
อ๋อมาส่งไอ้รถรอดอครับผม ครับผมสุทธิสารครับ อ๋อแค่ตรงนี้เอง เจ็ด
โมงเช้านะฮะที่ติดกันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเพราะว่าตอนนี้รถก็จอดทิ้งกันไว้หมดแล้วนะครับ
นี่นะฮะบนเส้นโทเวนะครับ
ถ้าเห็นข้างหลังเนี่ยคือ ถนนวิภาวดีที่น้ำท่วมหนักมาก
ซึ่งการเดินทางของน้ำแข็งวันนี้เนี่ยใช้ทั้งรถส่วนตัว
แล้วก็ใช้ทั้งรถเมย์รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์นะคะพี่คันนี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะคือทำทุก ทุกวิถีทางเพื่อให้มาถึงที่สตูดิโอให้ได้
ไม่ใช่แค่ผู้ประกาศนะคือทีมข่าวทุกคนเลย
เพราะว่าอยากที่จะมารายงานสถานการณ์ให้กับคุณผู้ชม
ที่ดูอยู่ที่บ้านแล้วก็อยากรู้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมถึงไหนแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูอีกภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพที่สะเทือนความรู้สึกของคนกรุงเหลือเกิน

นึกย้อนไปจนถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี

ใช่ค่ะนี่แหละคือเป็นรถหรูหลายคันเลยนะคะ
อยู่ในลานจอดรถของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านซอยอารี
เพราะว่าดูสิคะแต่ละคันก็ถูกน้ำท่วมไปครึ่งคันนะคะ

คือด้วยความที่ลานนี้มันอยู่ชั้นใต้ดิน

ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าน้ำจะท่วมแบบนี้อืม
ซึ่งขณะที่ทางยกระดับดอนเมืองโทเวนะคะ
ก็มีแจ้งว่าเก็บกระเป๋าเดินทาง
รวมถึงป้ายทะเบียนที่หลุดจากน้ำท่วมขังแยกดินแดง

ให้เจ้าของติดต่อรับได้ที่เบอร์สายด่วน
หรือว่าโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง หก สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ อ่า
เมื่อเช้านี้ผมติดอยู่บนโทเวย์นะ
ขับผ่านมาเห็นรถคุณสุบสกุลจอดอยู่พอดี

ตัวเองจะไปต่อก็ไปไม่ได้กลับก็กลับไม่ได้

คือถามคุณสืบสกุลคุณสืบสกุลบอกว่าจอดไว้ตรงทางลงโทเวย์
ตรงหน้าการบินไทยช่วงนั้น
แล้วก็เดินลุยน้ำมาน้ำฝั่งขาเข้าเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
สูงประมาณประมาณต้นขา

ใช่ อย่างของดิฉันเนี่ยลุยน้ำมาจากแยก
ตรงแยกสุธิศาลเนี่ยประมาณเหนือหัวเข่า ค่ะ
คือเห็นภาพเหล่านี้หลายคนที่เคยประสบเหตุน้ำท่วมตอนปี ห้าสี่
อย่างดิฉันก็ทำงานอยู่แถวนี้เหมือนกัน
มันย้อนเหมือนกับภาพซ้ำเดิมอะค่ะ

เพราะว่าสามารถเอาเรือมาแล่นได้ในวิภาวดีรังสิต

ก็นี่แหละค่ะก็กลายเป็นภาพสะท้อนกลับมา
ทั้งที่นี่เป็นน้ำท่วมขังแต่ขังนานมากวันนี้ ใช่

เพราะว่าถ้าเกิดว่ากรุงเทพมหานครเจอสามน้ำ
ว่าจะเป็นน้ำเหนือน้ำหนุนแล้วก็น้ำฝน

แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าหนักสุดเลยก็คือเรื่องของน้ำฝนนั่นเองนะคะ